เวลาที่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้น
ต้องมีทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ

แต่หลายครั้งก็มีปัญหาเกิดขึ้น

ล่าสุดมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ
เมื่อมีการทะเลาะวิวาสถึงขั้นยิงกันของทีมกู้ภัยนะครับ
ระหว่างร่วมกระตันยูกับอพรในพื้นที่บางเขน
ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของการทับซ้อนพื้นที่กันนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
จากเหตุการณ์รถกู้ชีพมูลนิธิร่วมกตัญญู
กำลังทะเลาะวิวาสกับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพร.
จนก่อเหตุยิงกันภายในโรงพยาบาลเซ็นทรัลเยเนอรัล
ถนนพะหนโยธินเขตบางเขน
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้
นายอนุสรอารีสมานเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ได้เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
เมื่อคืนได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกัน
จึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุกับเจ้าหน้าที่คนอื่นในสังกัดเดียวกัน

มีรถเก๋งของอพรจอดอยู่ในที่เกิดเหตุ
แต่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
จึงได้มีการเจรจาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ก็มีรถไม่รู้ว่ารถ
รถเก่งนะจากเพื่อนเนี่ยจากน้อง
เป็นอาสาสมัครของร่วมตันยูของอะไรก็แล้วแต่นะครับ
คือเขาขับรถมาหาที่จุดที่ผม
เราก็เลยคุยกันอ่ะเออเราเป็นรถพยาบาลน่ะ
เราก็เลยคุยกันอะเออเราเป็นรถพยาบาลนะเราก็คุยกันครับเออเดี๋ยวผมดำเนินการเอง
เราก็ทำการแพ็คเสร็จปุ๊บก็จะยกมีพี่อยู่คนนึง
เขาแจ้งว่าเป็นอพรสายใหม่เขาเป็นหัวหน้าครับ
ผมก็ไม่ได้นั่นนะก็บอกว่ามึงมาได้ยังไงมึงมาได้ยังไง
ใครแจ้งมึงอย่างนี้เราก็เฮ้ยพี่ทำไมพี่อย่างนี้อะน้องพอสายใหม่ผมเขาบอกเฮ้ยพี่ ยังไงเนี่ย

เราก็ไม่อยากทำการย้ายผู้บาดเจ็บ

แล้วก็ยกให้เจ้าที่
หรืออาสาสมัครสายไหมดำเนินการส่งโรงพยาบาลเซ็นทรัล นายอนุสรณ์ยังเล่าอีกว่าหลัง
จากที่นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลได้มีเจ้าหน้าที่ของอปพรกลุ่มหนึ่งดักรออยู่ที่โรงพยาบาลกำลังเอะอะ
ร่วมกระตันยูโดยเข้าใจผิดว่าไม่ยอมให้นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เป็นเหตุให้ต่างฝ่ายต่างเรียกกำลังพลมาจนเกิดเหตุทะเลาะวิวาทและยิงกัน
ทำให้นางสาวสาวิตรีศรีวิเศษอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อาสามูลนิธิร่วมกตัญญู
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่และถูกสะเก็ดกระสุนปืนที่หางตาซ้าย
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลขณะที่ผู้ก่อเหตุได้แยกย้ายกันหลบหนีไป
ซึ่งจากเหตุการณ์กู้ภัยยกพวกตีกันอย่างไม่เคารพสถานที่และเกรงกลัวกฎหมาย
ทำให้พลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
ต้องเรียกประชุมชุดสืบสวนตำรวจสนบางเขนเป็นการด่วน
เพื่อนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน